แถลงของสบควันนี้นะครับนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้าแถลงว่าวันนี้
ไทยมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่เพิ่มห้ารายนะครับ
คนแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปีนะครับเป็นหญิง
ชาวไทยภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพสัมผัสผู้ป่วยยืนยัน
ก่อนหน้านี้โดยมีอาการไอแล้วก็ถ่ายเหลวเมื่อห้าพฤษภาคม
นะครับส่วนรายที่สองเป็นผู้ชายไทยอายุแปดสิบปีเป็น
คนจังหวัดนราธิวาสนะครับมีประวัติไปสัมผัสผู้ป่วยยืนยัน
ก่อนหน้านี้ รายที่สามนี่กลับมาจากดูไบนะครับรายที่สี่
กับรายที่ห้าเป็นผู้ชายอายุยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดเป็น
นักศึกษาที่กลับมาจากปากีสถานแล้วก็ป่วยขณะพักใน
สถานที่กักตัวที่ทางรัฐได้จัดเอาไว้นะครับ มีผู้ป่วย
รักษาหายวันนี้กลับบ้านได้เจ็ดรายนะครับไม่มีผู้เสีย
ชีวิตเพิ่มทำให้ตัวเลขสะสมผู้ป่วยโควิดสิบเก้าใน
ไทยณขณะนี้มีผู้ติดเชื้อแล้วทั้งหมด สามพันเก้า
รายนะฮะรักษาหายแล้ว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย
เสียชีวิตเนี่ยห้าสิบหกศพทำให้ตอนนี้ยังมีผู้ที่ต้อง
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ารายนะฮะ
ก็จะเห็นว่ามีทั้งผู้ที่ไปสัมผัสผู้ป่วยเดิมนะครับแล้วก็กลับมาจากต่างประเทศนะครับ
ที่ติดเชื้อในวันนี้นะครับ อ่าทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยค่ะก็ยังคงมาตรการเรื่องของการชะลอเดินทาง
ดังนั้นถ้าคุณเดินทางข้ามจังหวัดแล้วจังหวัดไหนที่เขามีมาตรการเข้มข้นคือคุณก็ต้องกักตัวก่อน
ใช่ครับ สิบสี่วันอันนี้ค่ะที่จังหวัดตรังมีการแชร์ภาพเอาไว้นะคะว่า
เขากลับมาจากภูเก็ตก็ต้องกักตัวที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง
แต่ห้องที่เขากักตัวมีนี่ค่ะ มีโรงศพ นี่บอกร้อยจริงเว้ยเลยเนี่ย
โรงศพเลยเหรอ มีโรงศพแล้วเขาก็แชร์ภาพเอาไว้คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยอะ
ครับทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะสถานที่กักตัวตรงนี้ก็คือ
ที่วัดถ้ำพระพุทธโกศีหรือวัดในเต่าอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ
ก็เป็นสถานที่กักตัวเพื่อเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ
ในห้องกักตัวค่ะเป็นสาราที่ใช้เป็นที่พักสำหรับสามเณร
เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ มีเตียงนอนสี่เตียงนะคะโรงศพเนี่ยค่ะ ครับ
จริงจริงแล้วตอนแรกที่เขาโพสต์ภาพเอาไว้อะคืออยู่ใกล้เตียงนอนเลย อ่า
แต่ทีนี้ถูกย้ายไปเก็บเอาไว้อยู่ด้านหลังห้องแล้ว ย้ายแล้ว ย้ายไปแล้ว อ่า
มีผ้าสีแดงกั้นเอาไว้ด้วย คือเมื่อวานนี้มีคนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ครับ
อย่างจังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่ะต้องมากักตัวที่นี่สามราย
ก่อนหน้านี้ก็มาแล้วรายหนึ่ง ผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นหนึ่งในคนที่กักตัว ครับ
ทำงานเป็นพนักงานขับรถทัวร์กลับมาจากภูเก็ตกักตัวได้แปดวันแล้ว
ก่อนจะมาถูกกักตัวก็คืออยู่ที่ภูเก็ตมานะคะก็เดินทางมาที่นี่ก็เลยต้องกักตัว
เจ้าหน้าที่บอกว่าดูแลเป็นอย่างดีนะมีอาหารให้กินครบทุกมื้อครับ
การตรวจวัดไข้แต่ปัญหาก็คือโรงศพที่ตั้งอยู่ในห้องอ่า
คือเขาบอกว่าเขากลัวไง ไม่กล้าไม่กล้าจะอยู่นอนอยู่ข้างโรงศพ
แม้จะไม่มีศพ แต่มันก็หลอน เขากลัวก็เลยแต่เขาก็บอกว่ามันก็ต้องจำใจอยู่
เพราะไม่มีสถานที่กักตัว แต่เดี๋ยวมีคำชี้แจงนะเรื่องของโรงศพนะคะครับ
แต่ไปฟังคนที่เขาถูกกักตัวแล้วเขากังวลใจว่าในห้องนอนมีโลงศพตั้งอยู่อะค่ะ เรื่องที่อยู่นี้ครับ มันก็ไม่เหมือนทุกคนไม่โอเคทุกคนใช่ไหม ถ้าว่ากลัวไหมผมก็กลัวเหมือนกันเนี่ยอยากอยู่ไหมผมไม่อยากอยู่แต่ จำใจต้องอยู่มัน ไม่มีที่กักตัวกันนะ ผมก็อยู่ผมอยู่ในนี้ผมไม่ได้ไปไหนเลย อยู่นี่ก็เดินออกไปออกกำลังกายข้างนอก ครับถ้าเคยมากักตัวที่นี่กันนะก็ช่วยรับผิดชอบ ในตัวเองว่าตัว
ตัวอยู่แบบไหนต้องทำแบบไหนมันเรือครับ ทีนี้ค่ะก็มีคำชี้แจงเรื่องของโลงศพนะคะ นายสิทธิชัยจันโคงรองนายกอบตในเตาบอกว่า ครับ
โรงศพอยู่ในห้องมีอยู่ไหมมีอยู่จริงยอมรับว่ามีจริง
แต่เป็นโรงศพที่มีคนบริจาคมาเป็นโรงไม้อย่างดียังไม่ได้ผ่านการใช้งาน
แล้วก็ไม่ได้มีศพนะคะครับเน้นว่ามีเป็นโรงไม้อย่างดี
ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานอืมและไม่ได้มีศพเป็นโรงเปล่าเปล่าค่ะครับ
ทางอบตร่วมกับคณะกรรมการชุดป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
เขาประชุมและลงมติเสนอไปทางอำเภอว่าให้ใช้วัดถ้ำพระพุทธโกศีเป็นสถานที่กักตัว
ของคนที่เดินทางข้ามจังหวัดอย่างอื่นเขาดูแลดีหมด
อาหารมีให้ทุกมื้อมีเจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิดูแลอย่างดี
แต่ก็ขออภัยที่มีโลงวางอยู่ตรงนั้นนะคะ
เพราะว่าโรงนี้มันยังไม่โรงเขาบริจาคมา
ไม้อย่างดีเลยไม่ได้ใช้ให้ใคร
แล้วก็เก็บไว้ในที่ศาลาข้างเคียงที่เขามาพักอาศัย
แต่เราคิดว่าที่เราทำตรงนี้ดีแล้ว

ไปเช่าที่โรงแรมอะไรมันไม่มีไม่ได้

เพราะพื้นที่ในเตามันอยู่ห่างไกล อืม

ก็เลยต้องอาศัยวัดเป็นที่กักตัวนะคะ
พอมีข่าวนี้แล้วในโลกโซเชียลวิจารณ์กันเยอะมาก
เขาก็เลยบอกว่าทางคณะกรรมการหารือกันแล้ว

คนที่เดินทางข้ามจังหวัดแล้วต้องกักตัวสิบสี่วัน
ให้ไปกักตัวในที่พักของตัวเอง
แต่ต้องอยู่เดี่ยวจริงนะ
อย่าไปรวมกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวอื่น
แล้วคุณไปกักตัวในที่พักของตัวเองเนี่ย

แต่เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ไปวัดไข้ไปดูแลตรวจวัดอุณหภูมิให้

ว่าเดี๋ยวจะให้แยกไปอยู่พื้นที่ตัวเองหรือเปล่า

เขาจะเข้มกันได้เหมือนกับเจ้าหน้าที่ดูแลหรือเปล่า

ทำไมไม่ย้ายโรงไปอยู่ที่อื่น ย้ายแล้ว

เขาแค่ย้ายไปอยู่มุมห้องแล้วก็ผ้ากันก็
ก็ย้ายไปอยู่จุดอื่นหาที่ตั้งตรงอื่นใช่ไหมล่ะ
ก็มีผ้ากั้นแล้วจริงก็ไม่น่ากลัวไหม

นี่จะบอกให้นะเห็นอย่างนี้เนี่ยยังกลัวเลยนะ
ถ้าปิดผ้าไว้แล้วไม่รู้ว่าข้างหลังผ้าคืออะไรเนี่ย

ทีนี้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาดูก่อนดูพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการกักตัวให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยว